เขาบอกว่าแต้วนัทพรฉายานาคีลอกคราบนี่

ก็หลายคนมองว่าเป็นจากสาวเรียบร้อย

คนไปจำว่าแบบว่าภาพนางในนาคีเป็นอย่างนั้นไง

แล้วก็เลยดูเป็นแบบว่านะนิดนึงอะไรอย่างนี้
ไปเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นฉายา
เฉาทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว

จะเลิกคุยทั้งอำเภอ

ไปกันต่อที่เบลล่ารานีเนี่ย
นะครับก็คือฉายาอีเรียมกู้ชาติ

แล้วเอาจริงป่ะทุกเรื่องที่นางเล่นมันดังหมดเลย
เขาบอกช่องสามเนี่ยละครที่นางเล่นนี่คือแบบเปรี้ยงหมดเลยใช่ไหมล่ะ

เหรอ อีบ้า อ้ำพัชราภาฉายาตัวแม่ทำแทนไม่ได้
นะฮะก็อย่างที่บอกคุณไอ้อ้ำเนาะแมทพิรณี
ฉายานางเอกมือปราบสายเกลียนเพราะว่านาง
แจ้งความหมดเลยใครด่าด่าด่าด่านางอะ รัศมีแขรัศมีแข อ๋อ
แก้วลอยคอยที่ศาลว่ะ
มึงพากูซวยด้วยไงอีแข แค่เหรอ
แก้วลอยคอยที่สาม เอ๊ะมันเกิดจากกรณีไหนคุณแม่ เกิดจากนี่แหละ
กี้ วีดีโอคอลเลยค่ะคุณแม่วีดีโอ
กันเลยค่ะคุณแม่น่ะนั่นแหละค่ะ

ธัญญาคุณไอ้ธัญญาธัญเรศนะฮะ
เมียหลวงเนเวอร์ดาย

คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้งว่ะ
น้องไบร์ทน้องวินนะฮะน้องไบร์ทน้องวิน
คู่จิ้นฟินหลายล้าน
นี่ หมดแล้วเหรอ ของคุณด้วยนะ น่าจะได้ฉายาซะหน่อย ทำไม ทำไมอีหนุ่ม
ถ้าพูดถึงขึ้นศาลแกขึ้นเยอะกว่าฉัน คุณจะต้องได้ พิธีกรหอนทุกวัน
แหบสนิทสิทธิ์สายหน้า อืม อีบ้า